ไปดูบรรยากาศที่ท่ามเรือพิบูลสงครามหนึ่งหน่อยเพราะว่า
มีแฟนคลับคุณตังโมหลายท่านเอาช่อดอกไม้ไปร่วมวางไว้อะไร
นะฮะแต่ว่าเดี๋ยววันจันนี้เขาจะมีการทำความสะอาดแล้ว
จะเก็บออกแล้วเพื่อให้ประชาชนสามารถใช้สัญจรทางน้ำได้คุณผู้ชม
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะฮะแฟนคลับต่างทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด
เดินทางไปร่วมไว้อะไรโดยการเอาดอกไม้สีขาว
เอาลูกโป่งต่างผ้าพันคอลิฟตบิ้นไปผูกเอาไว้
เพราะว่าท่ามเรือนี้เป็นท่ามเรือจุดที่ใกล้
นะฮะก็คือที่โป๊ท่ามเรือพิบูรสงครามไม่น่าเชื่อนะ
มีแฟนคลับต่างชาติด้วยนะ ทยอยมากันเรื่อยคือเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า
คือไม่อยากจะเก็บเลยเพราะว่าเข้าใจว่าแฟนคลับที่นำมาวางเนี่ย
มีความรู้สึกแบบอยากแสดงความเสียใจแล้วมีผลต่อความรู้สึกทางใจจริง
เมื่อกี้ทงต่างชาติเลยนะ เป็นทงจากมาเลเซียกับสิงคโปร์
อันนี้อะไรเนี่ยรองเท้าใช่ไหมมีจุดทงจุดทูปกันด้วยนะครับ
นี่ฮะบรรดาแฟนคลับคุณแตงโมครับต้องการจะไปร่วมไว้อะไร
เพราะบางท่านก็ไม่สามารถเดินทางไปคริสตจักรได้นะครับนะฮะ
ทีมข่าวเราไปคุยกับหนึ่งในแฟนคลับท่านหนึ่งชื่อว่าคุณสุชยาก็บอกว่าเป็นแฟนคลับคุณแตงโมมานานมาก
ก็เลยชวนเพื่อนมาร่วมไว้อะไรในการวางช่อดอกไม้ที่นี่
เพราะว่าไม่สามารถที่จะไปลงทะเบียนไปร่วมงานที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพได้
ซึ่งเธอเองก็มาแล้วก็อธิษฐานขอให้คุณแตงโมไปสู่พบภูมิที่ดี
แล้วก็จากการสอบถามแฟนคลับอีกหลายท่านที่ไปซึ่งเมื่อวานนี้นักข่าว
แล้วก็ไปเจอกัน ทุกคนพูดเหมือนกัน ยังติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
เป็นใครใครก็ติดใจนะฮะส่วนใหญ่มั่นใจว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอะ
ไม่ใช่อุบัติเหตุแน่นอนอันนี้แฟนคลับบอกนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับทางด้านของภูมิในการสำนักเจ้าท่าภูมิภาค
สาขานนทบุรีของกรมเจ้าท่าคือคุณอำนาจสอนหมวกก็บอกว่า
เดี๋ยวก็จะเอาเรือพร้อมกับเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะคือตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
เขาก็เอาเรือมานะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลที่บริเวณโป๊ะเรือ
เพื่อความปลอดภัยเพราะแฟนคลับลงไปวางดอกไม้เยอะนะครับแต่ว่าแจ้งแฟนคลับไว้ก่อน
เดี๋ยววันจันทร์ที่สิบสี่เนี้ยนะจะทำความสะอาดที่บริเวณท่าเทียบเรือโป๊เรือนี้นะฮะ
ไม่ต้องตกใจว่าดอกไม้หายไปไหนเพราะอะไร
จะได้ขึ้นลงเรือได้ตามปกติที่ท่ามเรือพิบูรสงครามหนึ่ง
แต่ว่าถ้าใครจะวางก็อาจจะมีการจัดจุดเอาไว้ให้นะฮะ
อาจจะไม่ได้ให้วางเต็มแบบที่เคยได้วางในปัจจุบันนี้
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีผลกับเรื่องของความปลอดภัยด้วย
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ท่ามเรือพิบูลสงครามหนึ่งนะครับ